ต้องแล้วค่ะทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร
ตอนนี้เตรียมเข้าที่จะตรวจสอบปืนใหญ่
คุณผู้ชมเขาพบปืนใหญ่อยู่ที่คลองบางสะพาน

แล้วก็คาดว่าปืนใหญ่นี้นะคะจะมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อยสามสิบ ปีเลยค่ะ

ตอนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่ามันเป็นลักษณะปืนใหญ่

คือถูกฝังอยู่ใต้ดินนานกว่าสองร้อยสามสิบปีค่ะ

แท่งเหล็กขนาดใหญ่คล้ายปืนใหญ่โบราณ
หลังช่วยกันขุดลอกคลองบางสะพาน
โดยแท่งเหล็กขนาดใหญ่คล้ายกับปืนใหญ่โบราณนี้นะคะ
มีขนาดความยาวประมาณ สองร้อยสิบ เซนติเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางปากกระบอกปืนสี่สิบเซนติเมตร

ขนาดรูลำกล้องประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะคะ
แล้วก็มีสนิมเหล็กเกาะเป็นจำนวนมาก
อย่างที่เห็นกันนี่แหละค่ะแล้วก็สร้างความฮือฮาตื่นอกตื่นใจให้กับทั้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็ประชาชนที่พบเห็นกันอย่างมากนะคะ ล่าสุดค่ะนางสาวกนิกาเปรมใจค่ะ
นักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่หนึ่งราชบุรีนะคะ
พร้อมด้วยนายเลิศยศแย้มพรายประหลัดอาวุโสอำเภอบางสะพาน
และตำรวจภูทรบางสะพานร่วมกันตรวจสอบปืนใหญ่
พบว่า ปืนใหญ่ปืนนี้นะคุณ เป็นปืนใหญ่ในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น
อายุเก่าแก่กว่า สองร้อยสามสิบ ปี แล้วก็คาดว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับปืนที่ใช้สู้รบในสงครามไทยพม่า
เนื่องจากมีประวัติการเดินทัพผ่านลำคลองบางสะพานในจุดที่พบปืนใหญ่กระบอกนี้ด้วยนะคะ
ลักษณะเป็นรอยเนี่ยคุณสังเกตดูคล้ายกับตัวอักษรหรือว่าตัวเลขบนลำปืนเนี่ยแหละค่ะ
ดิฉันก็มองเห็นไม่ค่อยชัดว่ามันเป็นตัวเลขหรือว่ามันเป็นอัคระหรือว่ามันเป็นอะไรกันแน่
แต่ก็คาดว่าจะเป็นการแกะสลักยันเพื่อที่จะลงแบบอาคมในการสู้รบเท่านั้นเอง

มันอาจจะเป็นยันไงมันก็เลยคล้ายกับเลข

ดิฉันเพ่งอยู่คุณ ดิฉันยังไม่กระพริบตาเลย
มันดูไม่ออกว่าเป็นเลขหรือเป็นอัคระ
แต่มันเห็นชัดเลยว่ามันคือมีแบบตัวแบบนี้ขึ้นมา

ดิฉันไม่กลับหัวเลยนะคุณดิฉันเห็นเลย

คุณเห็นเลยเหรอ เห็นดิคุณไม่เห็นเหรอเนี่ย

จริงเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเลขคุณไม่ได้